รัฐมนตรีจะตอบชี้แจงใช่ไหมครับเชิญท่านรัฐมนตรีสาธิตครับ กราบเรียนท่านประธานที่เคารพ ผมนายสาธิตปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข ขออนุญาต
ใช้เวลาสภาสั้นๆนะครับในการชี้แจง ประเด็นที่เพื่อนสมา
มี สองประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเพื่อนสมาชิกได้ เอ่
อภิปรายถึงการออกมาให้สัมภาษณ์ของผมเกี่ยวกับ การเปิด
เผยข้อเท็จจริงเรื่องของการจัดส่ง วัคซีนแอสตราเซเนกานะครับที่จะ
เป็นการจัดส่งในเดือนกรกฎาคมนะครับซึ่งเดิมเนี่ย
มีแผนการจัดส่งให้กับ รัฐบาล ภายใต้แผนที่เราดำเนินการ
แล้วก็เสนอแผนไปยังบริษัท แต่ว่าในช่วงเวลานั้นนะครับ
ก็มีการทราบถึงการจัดส่งมาว่าจะมีการจัดส่งให้กับ
รัฐบาลประมาณ สามจุดห้า ล้านโดส ก็ต้องเรียนเพื่อนสมาชิก
ที่ได้อภิปรายว่าผมก็ นำข้อที่จริงที่เกิดขึ้นในช่วงเวลานั้น
นะครับเพื่อให้ พี่น้องประชาชนได้ทราบถึงข้อเท็จจริง
แต่หลังจากนั้นเนี่ยนะครับก็ได้มีการหารือกับท่านรองนายก
อนุทินนะครับ แล้วก็ได้มีการพูดคุยเจรจากับบริษัท
แล้วก็ได้มีการปรับแผนจนสุดท้ายเนี่ย เพื่อนสมาชิกก็จะเห็นว่า
ขณะนี้ มีการจัดส่งนะครับ เพิ่มจำนวนจัดส่ง
สิงหากันยาตุลาซึ่งมีจำนวนที่เพิ่มมากขึ้น
นะครับในเดือนสิงหาคมนี้เราก็จะได้จัดสรร
จำนวนสิบล้านโดสซึ่ง เป็นจำนวนจัดสรรที่เพิ่ม
มากขึ้นจากการพูดคุยในกรณีที่มีการวางแผนร่วมกันนะครับ
ประเด็นถัดไปนะครับก็เป็นเรื่องของความคิดเห็นของผมนะครับ
ในกรณีที่ผมออกมา ให้สัมภาษณ์ในสถานการณ์ เอ่อ
ในช่วงเวลาที่มีผู้ติดเชื้อจำนวนมาก ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยนะครับ
ก็ มีการทราบกันทั่วไปว่าจำนวนเคสผู้ติดเชื้อ
มีจำนวนสูงขึ้นนะครับจากหลักพันไปจนถึงหลักหมื่น
ซึ่งในเวลานั้น กรณีที่มีการเตรียม
ศักยภาพของเตียงเพื่อรับรักษาผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วย มีจำนวนมากนะครับ
เป็นไปตามสัดส่วนของผู้ติดเชื้อ เพราะฉะนั้น
มีกรณีผู้ติดเชื้อที่รอเตียงอยู่ที่บ้านจำนวนมากนะครับ
และยังมีบางกรณีที่เราเห็นว่า ผู้ติดเชื้อไม่สามารถเข้าถึงการรักษา
จนเป็นเหตุให้มีการเสียชีวิตผมก็เป็นการนำเสนอข้อมูลข้อที่จริง
เพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เข้าใจนะครับและให้ทราบถึงสถานการณ์
ว่าในขณะนั้นเนี่ยทั้งสถานการณ์ผู้ติดเชื้อนะครับ
และสถานการณ์เตียง ก็มีปัญหา นะครับ
แล้วก็เพื่อให้ประชาชนได้ ได้ตระหนักถึงสถานการณ์ที่
เป็นจริงอยู่ในณเวลานั้น ทั้งสองกรณีนี้นะครับ
ก็ย้ำว่า ผมก็พยายามสื่อสารข้อเท็จจริงนะครับ
ที่เป็นความจริงในช่วงเวลานั้น ก็ต้องเรียนกับเพื่อนสมาชิกที่อภิปรายว่า
ในสถานการณ์โควิดเนี่ยนะครับ มันเป็น พลวัตมันมีไดนามิกนะครับ
มันไม่สามารถที่จะเอาข้อมูลณเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ
มาเปรียบเทียบกับสถานการณ์ในอีกเวลาหนึ่งได้ เราเรียนรู้
เราสู้กับโควิดนะครับในสถานการณ์โควิดเนี่ย
เราสู้ไปเรียนรู้ไป เรามีการปรับแผน
เรามีการดำเนินการที่จะต่อสู้กับทั้งจำนวนคนไข้ที่มีจำนวนสูงขึ้น
เราเตรียมศักยภาพในทุกภาคีเครือข่ายในทุกโรงพยาบาล
เพื่อจะรองรับผู้ติดเชื้อที่มีจำนวนมากนะครับ
เพราะฉะนั้นมีความจำเป็นอย่างยิ่งนะครับที่จะต้องให้ประชาชนได้เข้าใจถึงสถานการณ์
ผมจึงได้ออกมา ได้พยายามให้ประชาชนได้มีความเข้าใจว่า
สถานการณ์ในขณะนั้นเนี่ยนะครับมีความจำเป็นที่จะต้องร่วมมือร่วมใจ
ในขณะเดียวกัน ในทุกภาคส่วนก็มีการเตรียมโรงพยาบาลสนามนะครับ
ในทุกภาคส่วนมีการคิดถึง Hospital สำหรับผู้ติดเชื้อที่เป็นผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการ
และในขณะนี้นะครับ กระทรวงสาธารณสุขก็ได้มีการ
คิดโครงการผู้ป่วยที่ไม่มีอาการซึ่งมีสัดส่วนเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์
ก็คือ Home Isolation นะครับก็คือผู้ติดเชื้อ ที่ มี criteria ที่ มีอายุไม่มากนะครับ
ไม่มีอาการก็สามารถที่จะรักษาตัวที่บ้านได้ ภายใต้การกำกับดูแลของโรงพยาบาลที่ใกล้บ้าน
หรือโรงพยาบาลที่สามารถดูแล ซึ่งอันนี้นะครับ
ก็ทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อที่ไม่มีอาการได้รับการรักษาจากโรงพยาบาลที่ใกล้บ้าน
แต่ไม่ต้องไปรบกวนศักยภาพของการจัดการเตียงในทุกภาคีเครือข่าย
เพราะฉะนั้น ผมคิดว่าในสถานการณ์ที่เราแก้ไขปัญหาสถานการณ์โควิด นะครับ
ในจำนวนผู้ติดเชื้อจากหลักร้อย

แล้วก็เกินมาเป็นหลักหมื่น
เราสามารถที่จะต่อสู้กับสถานการณ์โควิดได้
จนถึงขณะนี้ต้องเรียนว่า
สถานการณ์เตียงก็มีความลดน้อยลงเป็นลำดับนะครับ
ขณะนี้เนี่ยต้องเรียนว่า
เตียงสีเขียวในระบบ
ก็มีความ ว่างนะครับแล้วก็สามารถรองรับผู้ป่วยที่ไม่มีอาการได้
จึง เรียนกับท่านประธานนะครับเพื่อชี้แจงไปยังเพื่อนสมาชิกว่า
สำหรับกรณีที่ท่านนำเอาคลิปของผมที่ให้สัมภาษณ์มา
ทั้งทั้งที่จริงๆผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยแต่อย่างไรก็ตาม
ก็ขอเรียนเพื่อทำความเข้าใจว่าอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ผมจะสะท้อน
ความจริงของสถานการณ์ซึ่งในสถานการณ์ขณะนั้นเนี่ย
เป็นสถานการณ์ที่ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นหลักหมื่น
แล้วก็การรองรับการเตรียมแผนในขณะนั้นอาจจะเข้าขั้นวิกฤต
แต่ถึงขณะนี้แล้วผมยืนยันว่าสถานการณ์ดีขึ้นโดยลำดับ
แล้วก็ถ้าเราสามารถที่จะ รณรงค์ให้พี่น้องประชาชน
แล้วก็ การรักษามาตรการนะครับ ให้ป้องกันตัวเองมีวินัย
แล้วก็เดินหน้าไปพร้อมกันกับการควบคุมนะครับ
แล้วก็การฉีดวัคซีนในพื้นที่ ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ในกรุงเทพเองก็ตามนะครับ
หรือว่าในพื้นที่ในต่างจังหวัด ซึ่ง ขณะนี้กระทรวงสาธารณสุข
ก็มี การจัดการขับเคลื่อนนโยบายให้ฉีดวัคซีนให้กับกลุ่ม
ก็คือกลุ่มผู้สูงอายุนะครับกลุ่มผู้มีเจ็ดโรคเสี่ยง รวมทั้งหญิงตั้งครรภ์
ถ้าเราสามารถขับเคลื่อนฉีดเชิงรุกให้กับกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ได้นะครับ
การ ปรับมาตรการนะครับการรักษาวินัยของพี่น้องประชาชนก็จะเดินคู่ขนานกันไป
เรายังมีความเชื่อมั่นว่าในอีกประมาณ สี่ห้า เดือนข้างหน้า
สถานการณ์ก็จะดีขึ้นตามลำดับแล้วก็จะสามารถเปิดกิจการได้
ตามที่รัฐบาลได้ตั้งเป้าไว้ครับ
ก็ขอเรียนท่านประธานเพื่อ ความเข้าใจ
นำไปสู่การชี้แจงประเด็นที่ท่านเพื่อนสมาชิกได้พาดพิงถึงผมเมื่อคืนนี้ครับ